ผ้าหน้าโขนหมายถึงผ้าที่ผูกกับศีรษะโขน
โดยจะมีธรรมเนียมแต่ดั้งเดิมของการถวายผ้าหน้าโขนให้ครูนั้น
จะทำขึ้นในพิธีไหว้ครูของแต่ละปี คือเมื่อไหว้ครูครั้งหนึ่ง
ก็ผูกผ้าใหม่ครั้งหนึ่ง โดยผ้าหน้าโขนหรือผ้ารัตนกัมพลนี้
แต่แรกเริ่มมีลักษณะเป็นผ้าผืนขนาดเล็ก นำมาใช้เพื่อให้เป็นเสมือนเครื่องหมาย
ที่ให้รู้กันว่าได้ไหว้ครูแล้ว และผูกผ้าหน้าโขนใหม่
คล้องไว้บริเวณกันเจียกจรของศีรษะโขน

วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน